เอาละครับมาพูดถึงเรื่องความกระตันอยู่
สัตว์เลี้ยงอะไรที่ท่านคิดว่ากตัญญูที่สุด
ดอม ก๊อฟปุ้ย ถูกต้อง เราเคยได้ยินหลายครั้งใช่ไหม สุนัขสุนัขใช่ไหมคะ
ที่สุนัขเนี่ยมันจะเฝ้าศพของเจ้าของมัน
ใช่ค่ะ นะฮะแม้ว่าเจ้าของจะตายไปแล้วก็ตาม
แต่คราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่วัดท่าช้างครับตำบลไม้งามอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ
มีพิธีสวดอภิษฐรรมพระครูประหลัดเขตวัฒน์วชิระยาโนหรือว่าพระปลั๊ก
รองเจ้าอาวาสวัดท่าช้างครับที่ท่านมรณภาพด้วยอาการหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันในกุฏิ
เมื่อช่วงกลางดึก ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาครับก่อนจะถึงวันคล้ายวันเกิดปีที่สามสิบ
ก็คือ ยี่สิบเจ็ด กันยาเพียงวันเดียว ตรงเลยครับ ตรงตามคำที่พระครูท่านเคยปรารภ
ไปกับลูกศิษย์แล้วก็คนใกล้ชิดบอกว่า ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นเนี่ย
อายุน้อยจะต้องมรณภาพในวันเกิดหรือก่อนวันเกิดอย่างแน่แท้อันนี้ท่านพูดปรารภ
กับตัวเองเพื่อระลึกถึงความตายจนกระทั่งท่านมรณภาพแต่ตลอดพิธีใน
สาราธรรมข้างโบสถ์สี่วันสี่คืนที่ผ่านมาครับ
จะมีเจ้าตัวนี้ฮะเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไปรอบหนึ่งแล้วเจ้าด่าง
ด่างนี่เป็นสุนัขเพศผู้ตัวสีขาวลายน้ำตาลดำ
ซึ่งเป็นสุนัขที่พระปลั๊กเนี่ยเลี้ยงดูให้อาหาร
พาไปหาหมอด้วยเวลามันไม่สบายเวลา เจ้าด่างมันไม่สบายเนี่ยนะครับ
นอนเฝ้าร่างท่านอยู่ไม่ห่างเลย
พระที่วัดเล่าบอกว่าเวลามีแมลงบินมาใกล้โรงก็ไม่ได้นะ
ด่างมันจะคอยวิ่งไล่ไม่ให้เข้ามาใกล้เลย
ต่างจากสุนัขตัวอื่นที่ไม่กล้าเข้าใกล้คน
หรือว่าไม่กล้าขึ้นมาบนสาราธรรม
นับเป็นอีกเรื่องราวนะครับที่สื่อให้เห็นถึงความผูกพัน
ความกระตันยูที่คนกับสัตว์มีต่อกัน
แม้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะตายไปแล้วก็ตาม
สำหรับพระครูประหลัดเขตธวัฒน์นะครับ
ท่านเป็นพระนักเทศชื่อดังแล้วก็เป็นพระนักพัฒนาด้วย
มักจะคอยช่วยเหลือผู้ยากไร้ในชุมชนต่าง
ทั้งในจังหวัดตากแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ที่ผ่านมารวมแล้วท่านช่วยไปห้าร้อยกว่าราย
ตลอดระยะเวลาสิบห้าพรรษาทำให้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาจนมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมากครับ ครับ